ที่โรงพยาบาลสระบุรีนะฮะทั้งคุณหมอพยาบาลคนไข้ตกอกตกใจ
มีมือดีไปแฮ็กข้อมูลของโรงพยาบาล
บอกว่าจ่ายค่าถ่ายมาถ้าไม่จ่ายจะลบข้อมูลของคนไข้ทั้งหมด
เรียกค่าไถ่หกหมื่นสามพันล้านบาท ล้านบาทเหรอ
เอาที่ไหนไปจ่าย หกหมื่นสามพันล้านบา โอ้โหคุณ
มันมหาศาลมันก้อนใหญ่ก้อนโตมาก นี่เทียบเท่างบประมาณประจำปีนี้ของรัฐบาลเลยไหมเนี่ย
เนี่ยฮะมีผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยนะครับเขาออกมาเปิดเผย
บอกขอความช่วยเหลือหน่อยเถอะมีคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลสระบุรีเนี่ย
ถูกโจมตีด้วยแรนซัมแวร์หรือว่าไวรัสคอมพิวเตอร์เรียกค่าไถ่สองแสนบิตคอย
หรือเป็นเงินไทยหกหมื่นสามพันล้านบาทคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะฮะนะฮะ
เขาบอกว่าต้องจ่ายเงินมานะเพื่อแลกกับข้อมูลของโรงพยาบาลทั้งหมด
โอ้โหตอนนี้นะคนไข้เอ่ยคนติดต่อเอ่ยเดือดร้อนนะ
ต้องขอความช่วยเหลือกันหน่อยผู้รู้ด้านนี้เนี่ย
กู้ไฟล์คืนมาให้กับโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการแก๊อัพไฟล์มา

นะเขาบอกว่าถ้าไม่จ่ายเงินให้กับคนแฮ็ก

เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่แต่หกหมื่นสามพันล้านจะเอาจากไหนนะครับ
เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปถามว่าจริงหรือเปล่า
ไปถามรองภูมิในการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลสระบุรี
ชื่อว่านายวิเชียมระดมสุทธิศาลบอกว่า

เกิดขึ้นห้ากันยายนที่ผ่านมา

แต่ไม่ขอพูดอะไรมากเพราะว่าไม่มีอำนาจในการให้ข่าว

ได้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองสระบุรี
และนายแพทย์อันนันต์กมลเนธผอของโรงพยาบาล

ให้หน่วยงานกลางศูนย์คอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาล

ว่ามีการโจมตีข้อมูลจากทางไหนเพื่อปิดระบบ

คนที่แฮ็กยังคงเข้ามาได้
ตอนนี้ก็ติดตามสถานการณ์อยู่
ว่าจุดไหนขัดข้องก็จะเร่งแก้ไข
ขณะเดียวกันโรงพยาบาลก็มีการประชาสัมพันธ์
ติดตั้งบอร์ดเอาไว้นะฮะในการส่งเอกสารชี้แจง

ลงเฟสเรื่องของข่าวสารของโรงพยาบาลให้ด้วย
ให้ประชาชนให้คนป่วยคนที่ติดต่อ
เนี่ยรู้นะถ้ามาติดต่อแล้ว

ที่เคยกินเอาผลของแพทย์เก่าประวัติเก่าไปด้วย

กว่าจะสามารถแก้ไขระบบของโรงพยาบาล
ให้กลับมาสมบูรณ์ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนญาติผู้ป่วยกับผู้ป่วยที่ไปติดต่อโรงพยาบาลส่วนใหญ่

แต่ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมการให้บริการของโรงพยาบาลสาม

พอทราบแล้วก็หายสงสัยแล้วก็ให้อภัยเรื่องของการให้บริการ
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ควรทำคือต้องสืบให้ได้ว่าใครเป็นคนแฮ็ก

แล้วก็จะมาเรียกค่าถ่ายอะไรหกหมื่นกว่าล้านมันเป็นไปไม่ได้
อันนี้จริงแล้วก็ต้องทบทวนไปเรื่องของระบบการจัดการ